มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยนะคะเดินทางไปชมอุโบสถเงินแห่งแรกของโลกค่ะ
ที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการบอกเล่าพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
อุโบสถเงินหลังแรกของโลก วัดศรีสุพรรณ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
สร้างด้วยโลหะเงินดุลลายของช่างสิบหมู่บ้านวัวลาย นี่ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ
ที่มีการเล่าเรื่องราวเทิดทูลสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
บริเวณซุ้มเพดานด้านหน้าอุโบสถมีการดุลลายเป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท
บนธนบัตรมีการสรุปหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และพระบรมราโชวาทของพระองค์จำนวน สามสิบหก ข้อ เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต
รวมทั้งเรื่องราวบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกที่มีดุลลายบนโลหะเงิน
ให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
พระมหาภัยรัฐวชิโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่า
อุโบสถเงินของทางวัด พระครูพิทักษ์สุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ
ร่วมกับพระพิสุขสามเณรและชาวบ้านในชุมชนวัวลาย
สร้างขึ้นโดยใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า สิบสอง ปีค่ะ
งบประมาณมากกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาท
ในแต่ละวันก็จะมีประชาชนเข้าชมเป็นจำนวนมาก
ขณะที่พระมหาภัยรัฐก็กำลังดุลแผ่นเงินเป็นรูปลายเส้น
จากพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
พระเสโทหยดที่พระนาสิกนำไปติดไว้ที่พระอุโบสถ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์
และในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
จะมีพิธีอัญเชิญตราสัญลักษณ์พระประมาภิไธยย่อพปร.
พระมหามงกุฎและครุฑบุญดุลด้วยโลหะเงิน
และโลหะเงินผสมรวมทั้งดีบุก
ประดิษฐานบริเวณหน้าบันอุโบสถ
ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีเวลาเดียวกับที่สวรรคต
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ